ประชาชนและบรรดานนักท่องเที่ยวค่ะ

ส่งผลให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงนี้

กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะไปติดตามบรรยากาศจากรายงานค่ะ สภาพอากาศที่จังหวัดนครพนมเริ่มมีอากาศหนาวเย็นหลังอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องจากการตรวจวัดของสถานีอุตุนิยมวิทยานครพนมพบอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสส่งผ
ชาวบ้านในพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขงและเทือกเขาได้รับผลกระทบจากอากาศหนาว
และมีลมกระโชกแรงไปทั่วพื้นที่

ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่เข้าสู่ช่วง
ฤดูหนาวกลับมาคึกคักอีกครั้ง

พักค้างต้อนรับลมหนาว

ภูถ้ำพระในเขตอุทยานแห่งชาติ

น้องบ่ออำเภอนาแก่กันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อไปรอชมทะเลหมอกยามเช้า
บนหน้าผาสูงกลางเขาภูพันน้อย

และจังหวัดมุกดาหารท่ามกลางการอำนวยความสะดวก
ของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว
อากาศหนาวบริเวณผาเก็บตะวัน

และบริเวณผารักสลัดใดบ้านพุทธชาติ

พื้นที่กางเต็นต์ค้างแรมกันแล้ว

มีอากาศเย็นตลอดทั้งวันค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ขณะเดียวกันการท่องเที่ยวของประชาชน
ก็ยังส่งผลให้การค้าขายของฝาก
ในตลาดทางเข้าตำบลไทยสามัคคีคึกคัก
เนื่องจากประชาชนต่างพากันไปแวะซื้อของฝากกันตลอดทั้งวันค่ะ
และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างปราสาทพนมรุ้ง
เขตอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
และปราสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
ก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
พากันเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวอย่างต่อเนื่อง
และยังได้ร่วมกันชมความสวยงามของปราสาทพนมรุ้ง
อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางอารยธรรมของโบราณ

หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งกล่าวว่า
หลังสภาพอากาศเริ่มปรับเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว
ทำให้เริ่มมีประชาชนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันอย่างไม่ขาดสาย
เป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงฤดูหนาว

แล้วก็ปีนี้เราก็คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะเช่นกันนะครับ
โดยเฉพาะในวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ
โดยเฉลี่ยที่ผ่านมาก็จะเฉลี่ยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลอดทั้งวันนะครับ
ก็จะอยู่ประมาณเฉพาะอุทยานพนมรุ้งปราสาทพนมรุ้งนะครับ
จะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน คนต่อวันนะครับ
แล้วก็อากาศที่พนมรุ้งช่วงนี้ดีมากนะครับ

ถ้าท่านใดสนใจรับลมหนาวเป็นคนแรกๆนะครับของประเทศไทย
แล้วอยู่ใกล้พนมรุ้งก็ขอเรียนเชิญมารับ ลมหนาว
ในช่วงเช้าที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งครับ
ส่วนที่จังหวัดบึงการเริ่มมีอากาศหนาวเย็น
หลังความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน
แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยอุณหภูมิบริเวณยอดภูสิงห์ในตอนเช้าอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวพากันขึ้นไปบริเวณจุดชมวิว
เพื่อถ่ายภาพบรรยากาศของภูสิงห์ภายในศูนย์จัดการกรมป่าสงวนที่ หนึ่งห้า
ป่าดงดิบกาลา ป่าภูสิงและป่าดงสีชมพู
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านโนนทรายทองหมู่แปดตำบลโคกก่องอำเภอเมืองบึงกาฬ
ซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
โดยเฉพาะบริเวณหินสามวานจุดชมวิวที่สวยงามโดดเด่น
ทางด้านตะวันออกของภูสิงศ์เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า
นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังได้ชมทัศนียภาพของป่าภูวัว
และความสวยงามของทะเลหมอกที่ปกคลุมบริเวณห้วยบางบาด
แก่งสะดอกหาดทรายแม่น้ำโขงและภูเขาเมืองปากกระดิ่ง
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้วย
เช่นเดียวกับพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงจังหวัดเลย
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า
ท่ามกลางทะเลหมอกที่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่
สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ไปเที่ยวชมอย่างมากและไม่ผิดหวัง
เพราะความสวยงามของทะเลหมอกนั้นทำให้ทุกคนต่างพากันถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
โดยอุณหภูมิในช่วงเช้าอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส
ขณะที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง อุทยานแห่งชาติภูเรือ
อากาศบริเวณยอดภูหนาวเย็นและมีหมอกลงจัดค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนอากาศที่หนาวเย็นยังทำให้พื้นที่ในตลาดอำเภอด่านซ้าย
มีอุณหภูมิอากาศลดลงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดตากสภาพอากาศในพื้นที่เริ่มเย็นลงแล้ว
และเริ่มมีหมอกหนาในตอนเช้า
ส่งผลดีทำให้สตรอเบอรี่ในแปลงปลูกของเกษตรกร
ผู้ประกอบอาชีพทำไร่สตรอเบอรี่ในพื้นที่ดอยมูเซอร์อำเภอเมือง
และดอยบ้านอุ้มเปี้ยมในอำเภอพบพระ
เริ่มออกผลผลิตเป็นจำนวนมาก
โดยเกษตรกรคาดว่าในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้
จะสามารถเก็บเกี่ยวผลสตรอเบอรี่ออกขายสู่ตลาดได้
ขณะเดียวกันเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเลือกซื้อสตรอเบอรี่ถึงภายในไร่
เพราะจะได้สตรอเบอรี่ที่สดใหม่หวานอร่อยนั่นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงหน้าหนาวเนี่ยแล้วเราก็ขึ้นเหนือไป
สตอเบอรี่ก็เป็นผลไม้ที่สาวชื่นชอบ
ใช่ถูกต้องแล้วนะคะโอ้โหช่วงนี้นะหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
หลายคนก็เตรียมวางแผนที่จะไปท่องเที่ยวในหลายจังหวัดแล้วแหละ
เพราะว่าในประเทศไทยของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยอีกเยอะเลย

อีสานก็เที่ยวได้ใต้ก็เที่ยวได้
ใต้ก็หนาวนะบางคนบอกว่าใต้ไม่หนาว
หนาวนะคะลองไปกันดูใช่มีจุดชมวิวด้วยสวยงามทั้งนั้นเลย